ช่วยลุ้นต่อลุ้นต่อน้องหมาเหมือนกันฮะ

โอ้ย

เนี่ย

ทุกคน
ตาน้อยช่วยอะ

เรียกไอ้ยุ่งมาไหมมันจะไปกับเราด้วย

เป็นไงล่ะหดไปหดไปฮึบฮึบฮึบสงสารก็สงสาร ไปเอ้ยเอ้ยไป ไป อีกหน่อยดีตัว ไปอีกไปอีก ไป เอามา

หมาเนี่ยก็อยากจะบอกคนถ่ายคลิปว่าเออหยุดรีวิวได้ไหมช่วยก่อนได้ไหม
ใช้คำว่ากูในใจหมา อาย
ก่อนอย่าเพิ่งรีบถ่ายช่วยหน่อย
เห็นตาหนูไหมเนี่ยตาแป๋วขนาดนี้
คือมันอึดอัดฮะเวลาเข้าอะเข้าได้เหมือนลูกศรอะปรึบ
แต่เวลาออกมันติดหู ดึงไม่ออกฮะ

จึงสามารถเอาไอ้เจ้าเนี่ยออกมาได้อย่างปลอดภัย
คำถามอีกทีมึงลงไปยังไง

พอเสร็จปุ๊บมันวิ่งจู๊ดหายไปเลยนะฮะ

ตกลงว่าจะน่ารักหรือน่าสงสาร

สายตามันบอกอารมณ์มาก เซ็ง